ไปดูการทวงหนี้ที่ใช้ความรุนแรง
หนึ่งคือทวงหนี้สองคือคลิปนี้
ให้คนอื่นไว้ดูเป็นตัวอย่างด้วย
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ ฮะ ใครใบชัก ฮะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวนะฮะติดต่อไปยังหนึ่งในผู้เสียหาย
เล่าบอกว่าคลิปนี้นะเป็นคลิปที่ถูกส่งในห้องลูกหนี้
ขู่ไงครับขู่ลูกหนี้ลายอื่นอื่นนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือเธอเนี่ยนะเป็นแม่ค้าไปกู้ยืมเงินกับแก๊งนี้มาสองหมื่นบาท
คุณผู้ชมดูซิว่าเขาจ่ายเขาคิดหนี้กันยังไง
ต้องจ่ายรายสามวันเท่ากับเธอต้องจ่ายหนี้ให้เจ้าหนี้ สี่พัน บาทต่อสามวัน
หากเธอจ่ายไม่ตรงเวลาปั๊บก็จะคิดเป็นค่าปรับค่าปรับคิดเป็นรายชั่วโมง
ชั่วโมงละห้าสิบบาท ถ้านับรายชั่วโมงไปจนกว่าจะจ่ายหนี้นะครับ
ถ้ายังไม่จ่ายจนข้ามวันก็เอาห้าสิบบาทคูณยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อย บาท
นี่แค่ค่าปรับนะคุณผู้ชมนะค่าปรับนะ
ซึ่งก่อนจะไปกู้มาเนี่ยนะเธอบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามีค่าปรับส่วนนี้อยู่ด้วยหรอก
ทำให้ตอนนั้นแม้เธอจะทยอยคืนหนี้ไปเท่าไหร่
แต่มันก็จะต้องมาติดตรงค่าปรับนะฮะ ที่หาเงินใช้หนี้เนี่ยไม่ทันหรอกเธอยังเหลือหนี้กับแก๊งนี้อีกกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
แล้วถูกขู่ตลอดส่วนแก๊งเงินกู้ลักษณะนี้มีเยอะมากในจังหวัดนครราชศรีมา
เธอบอกนะแล้วก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรทำไมอะไม่กล้าแจ้งความด้วยเอาทำไมอะ
เขาบอกว่าแก๊งเงินกู้เนี่ยอ้างว่ารู้จักกับนายตำรวจยศใหญ่ครับ